เราจะมาคุยกันกับคุณภาววิกลิ่นประทุมนะครับ
ภูมิในการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง
กับ เจ็ด ข้อ เจ็ด วิธีครับ
ในการทำให้คุณผู้ชมนั้นหาเงินเก่ง

คุณแพทย์สวัสดีครับ พูดถึงเรื่องเงินนี่หลายคนตาลุกวาว ครับ สวัสดีครับ
อยากมีเงินอยู่แล้วนะเพราะว่าวันนี้วันสำคัญด้วย
แต่ว่าเรื่องของหุ้นแล้วก็เรื่องที่คุณแพทย์มาฝากเจ็ดข้อ

ครับเอาข้อที่หนึ่งเลยข้อที่หนึ่งเลยนะครับ
ในสิ่งแรกเนี่ยเรื่องความรู้ความรู้นะครับ
ผมว่าหลายคนรู้อยู่แล้วล่ะว่าความรู้เนี่ยพอพอรู้เพิ่มเนี่ย
จริงๆไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม มันมันเปลี่ยนความรวยให้เพิ่มขึ้นได้ สิบ เท่า
ยกตัวอย่างที่เคยคุยคราวที่แล้ว นะครับ ครับ
อย่างฝากเงินถ้าฝากในธนาคารปกติ นะ อืม
ปีได้ สามหมื่น ถูกไหม เออแต่ถ้าใน ก็มันแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ไง

มาตลอดอยู่แล้วก็คือพูดง่ายว่าพอมีความรู้เพิ่มเนี่ย
เราจะมีวิธีการหารายได้ที่เพิ่มขึ้น
โดยที่พูดง่ายความเสี่ยงอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นเลย
ถูกไหมทำเหมือนเดิมแต่รวยขึ้นความรู้เพิ่ม

ทำงานผลลัพธ์เท่าเดิมโดยออกแรงน้อยลง

แต่นี่เป็น ดีใช่ไหม เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่บิลเกตเขาแนะนำ ครับ
ถ้าเราทำงานผลลัพธ์เท่าเดิมเนี่ย
ทุกปีต้องตั้งโจทย์ว่าเราจะออกแรงน้อยลงยังไง
ครับ นะครับเพราะสังเกตไหมเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ย

ใช่ถ้าเราเอาดึงสิ่งเหล่านี้มาใช้เนี่ย

และเวลาพอเราออกแรงน้อยลงเนี่ย

ไปทำอย่างอื่นได้ ไปลองสิ่งใหม่ ๆนะครับข้อที่ สาม ครับ

ต้องคิดวิธีทำเงินในเวลาที่เราหลับ
อันนี้เพื่อนของบิลเกตวอร์เรนบัฟเฟตเป็นคนบอก

มันต้องคิดวิธีที่เพราะเศรษฐีเขาบอกเศรษฐีทุกคน

คือหลับแล้วเงินมันยังหมุนเวียนอยู่ยังไหลเข้ามาอยู่
ใช่ก็คนทั่วไปเราต้องลืมตาใช่ไหมถึงจะได้เงินใช่ไหม
ถ้าเราหลับวูบปั๊บส่งโรงพยาบาลไม่ได้เงิน
แต่เศรษฐีเนี่ยจะนั่งจะนอนอะไรเขาก็ได้เงินตลอด
เพราะเขาคิดเขาเขาคิดธุรกิจที่จะมาทำแทนเขา ครับ

จะซื้อหุ้นก็ได้นะครับสมมุติเราซื้อหุ้นที่ปันผลเนี่ย
ก็คือพูดง่ายเงินก้อนนี้สุดท้ายเนี่ยมันโตเอง
มันโตเองแล้วปันผลก็โตตาม
อันนี้คือพูดง่ายคุณไม่ต้องทำอะไรมันก็ได้เงิน
ครับ นะครับ ข้อที่ สี่ ข้อที่ สี่ สร้างความไว้วางใจและสร้างทีม
ยุคนี้เปลี่ยนไปแล้วไม่ใช่ยุคแบบเดิม

สังเกตไหมตอนใหม่ๆไม่มีแล้วตัวพระเอกคนเดียวมันมันมันไม่ work แล้ว ครับ
ยุคนี้มันต้องหลาย ๆ คนเข้ามารวมกัน
นะครับอย่างยกตัวอย่างอะยกตัวอย่างพี่แอดคาราบาวอย่างเงี้ยครับ

ปกติดาราเนี่ยดาราเนี่ยปกติดาราส่วนใหญ่เนี่ยจะยุคก่อนไม่ค่อยรวย
อืม อะเพราะอะไรเพราะว่าเก่งอย่างอย่างเดียวแต่ไม่ได้ไปรวมทีมไง
อย่างพี่แอดคาราบาลเขาไปรวมกับคุณเสถียร
ซึ่งเป็นนักธุรกิจรวมเสร็จออกมาเป็นคาราบาลแดง
วันนี้ก็รวยหมื่นล้านรวยจากอะไรรวยจากรวมทีมไง
ต่อยอดแบรนด์ต่อยอดสินค้าไปเรื่อย
แล้วถามว่าทำเหมือนเดิมพี่แอฟก็ร้องเพลงเหมือนเดิม

เพียงแต่ว่าพอมารวมกันปั๊บเนี่ยมันเกิดสิ่งที่มัน powerful

ใช่ยุคนี้เนี่ยผมว่าเริ่มแต่ดาราเดี๋ยวนี้เริ่มแล้วนะ ครับ
รวมทีมรวมทีมสร้างทุกคนขายของหมดสังเกตไหม เออ อ่า
ข้อที่ ห้า การทำสิ่งเดิมด้วยด้วยต้นทุนที่ลดลง
นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าความชำนาญหรือความเชี่ยวชาญ ครับ
ก็คนเราทำแรกมันก็มันก็ยังแบบมันก็ยังแพงอยู่ถูกไหม
ต้นทุนอะไรต่างแต่พอทำไปเรื่อยพอเราชำนาญปั๊บ

เราก็จะหารู่ทางในการทำให้มันถูกลงได้
นะครับ อันนี้สำคัญในการทำธุรกิจหรือว่าทำอะไรต่างๆ
เนี่ยเราต้องมองตลอดเวลาทุกปีนะต้องกำหนดโจทย์นะ
ว่าเวลาทำสิ่งเดิมเนี่ยจะทำให้ต้นทุนลดลงยังไง
โดยเฉพาะธุรกิจสำคัญมาก นะครับทุกปีต้องต้นทุนลดลง ครับ

ใช่เพราะว่าแต่อย่างหนึ่งที่สำคัญคือ

ฉะนั้นธุรกิจคือพูดง่ายคุณต้องทำไงก็ได้ให้
ให้ต้นทุนมันลดลงทุกปีไม่งั้นคุณจะแข่งกับคนอื่นไม่ได้
บางคนบอกโอ้ทำแล้วดีใครที่บอกดีอยู่แล้วเนี่ย
กำลังจะพูดง่ายลงเขาเลย
นะครับเราต้องทำให้ต้นทุนเราลดลงทุกปีเพื่ออะไร
ถ้าต้นทุนลดลงเนี่ยคุณสามารถลดราคาให้ลูกค้าก็ได้

ข้อที่ หก การจัดสรรเวลาในสิ่งที่รักนะ

คุณก๊อฟสังเกตไหมเวลาสัมภาษณ์คนที่ประสบความสำเร็จ

ที่ดีมากสำหรับคนยุคนี้เลยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าทำอะไรก็เป็นอาชีพได้ ขี่จักรยานเก่ง อืม
ก็เป็นอาชีพได้ ใช่ครับ ปีนเขาเก่งยังเป็นอาชีพได้เลย อะเที่ยวเก่งเป็นอาชีพได้เที่ยวคนอื่นดูเที่ยวเก่งยังเป็นอาชีพได้เลย
หรือเล่นเกมติดเกมเด็กติดเกมยังเป็นอาชีพได้
อันนี้มีภาควิชาเกมเกิดขึ้นแล้ว
แต่แต่คนที่ทำเป็นอาชีพได้คืออะไรป่ะ

งานแรกที่ทำเป็นงานที่ผมบอกเลยว่าน่าเบื่อ

แบ่งเวลาทำงานหาไอ้สิ่งที่คิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
จะสามารถเลี้ยงเราได้แทน
แต่วันแรกเนี่ยไอ้ทำสิ่งนี้มันไม่ได้เงินหรอก
ครับ เพราะเหมือนคุณไปเริ่มนะเริ่มสมมติเริ่มปีนเขาใหม่โอ้โหไม่มีทางที่คือคุณจะเก่ง
แต่ว่าถ้าคุณทำอย่างจริงจังแบ่งเวลาแล้วทำจริงจังเนี่ย
สุดท้ายตรงนี้จะเลี้ยงเรา แต่ส่วนใหญ่ไม่ใช่ทำทุกอย่างเลย ครับ
เดี๋ยวผมขอปิ้งข่าวด้วย กลายเป็นไอ้พวกนั้นกลายเป็นทำให้เราเสียรายได้เพิ่มขึ้นอีก

กลายเป็นภาระไปคือแบบอยากทำทุกอย่างคือจริงๆลองหาด้วยว่าแบบอยากทำอะไรจริงๆ
แล้วมันจะเปลี่ยนชีวิตเราจากสิ่งที่เรารัก

ให้เงินกลับขึ้นมาเพราะคนที่เจอสิ่งเหล่านี้สังเกตไหม
สนุกด้วยกับงานที่ทำและได้เงินเยอะด้วย
ครับ นะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ ฝันใหญ่ได้นะ แต่ต้องแบ่งให้มันเล็กๆ แล้วทำทีละอัน อืม
ปัญหาคนยุคนี้เวลาไปคุย น้องอยากเป็นอะไรโหผมอยากเปลี่ยนโลกครับพี่
โอ้โหยังไม่ทันนับหนึ่งเลยนับไปถึงร้อยแล้ว
คือฟังแล้วแบบเอออะไรคือเปลี่ยนโลกครับน้อง คือมันมันไม่ใช่อย่างนั้นไง นะครับ อืม ครับ
คือฝันใหญ่แค่ไหนก็ตามนะถ้ามันไม่สำเร็จนะมันมันมันไม่ work นะครับดังนั้น
สิ่งสำคัญคือเราต้องซอยความฝันนั้นน่ะแบ่งมาให้ว่าเราทำได้
คือค่อยไปทีละสเต็ปสเต็ปก่อน
ใช่ไปทีละ step ไปทีละ step อยากอยากรวยเอาซอยความฝันออกมาอ๋อออมเดือนละหมื่นได้ไหม
ได้นะครับและประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับวัน

ใช่ผมไปพูดวันพรุ่งนี้นะครับเวลา สิบเอ็ดโมง

ก็ถึงวันอาทิตย์นะนะครับใครอยากเปิดบัญชีใครอยากจะ พูดง่ายๆคุยกับว่าจะเริ่มยังไงอะไรอย่างเงี้ยอืม
งานนี้ไปได้เลยบูธธนาคารกรุงเทพเนี่ยสามารถเปิดบัญชีของหลักทรัพย์บัวหลวงได้

ไปปรึกษาเรื่องของการงงการเงินการลงทุนได้หมดเลย
ใช่ใช่มีที่ปรึกษาการลงทุนแล้วก็เตรียมอะเปิดเปิดคุณเอาคุณเอาบัตรประชาชนมาแล้ว book ธนาคารมา

ครับ นะครับ คุณแพทย์มีประเด็นอะไรจะฝากไหมใครจะไปฟังพรุ่งนี้จะได้รู้อะไรบ้างฮะ
ก็พรุ่งนี้ใครฟังก็ได้เจอกันแล้วกัน

หลายคนบอกเจอเจอแต่บนเวทีเจอแต่ในทีวีอย่างนี้มาเจอกันหน้าสดเลยดีกว่า

พรุ่งนี้ไบเทคนะครับ ผมไปตอน สิบเอ็ดโมงนะครับครับอ่า
ไปเจอกันได้กับงานมหากรรมการเงินคุณแพทย์ไปแน่นอนนะครับ
วันนี้เจ็ดข้อนะครับหาเงินเก่งในเวลาจำกัด
บอกไปแล้วคุณผู้ชมใครที่อยากให้มีเงินขณะที่หลับอยู่

มาฝากในวันแรกของเดือนธันวาคม
วันแรกของเดือนสิ้นปีแบบนี้ครับ

กลิ่นประทุมนะครับผู้อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงที่มาให้ข้อมูลกันนะครับ